หุยหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุย
เดี๋ยวจะมาหุ้ยเล่หุ้ยอะไรกันกลางตลาด
น้องใบตองค่ะวันนี้เขามีศึกใหญ่นะคะ
กับประเพณีร้อยปีของชนบุรี

ไม่ใช่ประกวดแข่งวิ่งควาย

ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรี
บอกเลยว่าเป็นภาพกีฬามันแน่นอน
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
ไม่ใช่นี่นี่มันวิ่งควายหรือควายวิ่งกันแน่ล่ะครับ
ประเพณีเก่าแก่ของชาวจังหวัดชนบุรีที่ทุกปีจะมีเพียงแค่ครั้งเดียว
โดยประเพณีจะมีก่อนออกพรรษาหนึ่งวันหรือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
เพราะถ้าเป็นสิบห้าข้ามเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นหนัง
ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดชนบุรี
และของไทยอีกด้วยซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการประกวดควายสวยงามการประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา
น่ารักจริงเลยทีเดียวเชียวสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นภาพประเพณีวิ่งควายกับตาเนี่ย
บอกเลยว่าควรมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนอกจากจะได้เห็นน้องควายวิ่งแข่งกันแล้ว
เรายังได้เห็นอัตลักษณ์เฉพาะหนึ่งเดียวของไทยอีกด้วยล่ะครับ
โอ้โหจะบอกว่าชอบมากมันเป็นการประกวดการแข่งขันที่สนุกมาก
แต่การประกวดที่ดิฉันชอบที่สุดก็คือสาวเหลือน้อยบ้านนาค่ะ
คิดอยู่ว่าปีหน้าจะลงแข่งแล้ว

ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าเขาจะจัดประเพณีนี้
แบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะในช่วงก่อนออกพรรษาหนึ่งวันนะคะ
แน่นอนค่ะเรามาเที่ยวชลบุรีก็เลยนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้
เหมือนกับรายการตลอดข่าวที่รอคุณผู้ชมกับสิ่งดีค่ะ